การนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องมาเตือนภัยกันนะคะมีการโพสต์ภาพเอาไว้ว่าต้องระวังหน่อยที่บริเวณแยกรินคำที่เชียงใหม่ค่ะมีนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขับรถไปอยู่ดีๆมีผู้ชายคนนึงมาตัดหน้ารถคือเหมือนกับตั้งใจมาตัดหน้ารถเพื่อให้รถชน ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปดูภาพนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมสังเกต เหรอฮะ ครับ
เขามีข้อความบอกพิกัดเอาไว้ว่าเมย่า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเมย่าก็คือห้างสรรพสินค้า ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของคลิปค่ะนายณัฐพงษ์สุยะอายุสิบเก้าปี ครับ ใช่ครับ
นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรียนอยู่ชั้นปีสองคณะนิติศาสตร์นะคะ
เล่าให้ฟังว่าก็ขับรถออกจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็ขับไปตามถนนห้วยแก้ว
เลี้ยวที่แยกรินคำหน้าห้างสรรพสินค้าเมย่า
แล้วก็ตามคลิปที่เห็นจากกล้องหน้ารถเลยค่ะคือจะมีรถคันหน้าก่อนเก๋งสีดำ
พอรถเข้าไปเนี่ยผู้ชายคนนี้เดินมาแล้วก็กระโดดใส่รถเลยนะคะ
ดีนะที่ขับไม่เร็วนะคะและดีนะที่มีสติหักหลบทันนะคะ
ก็เลยมองว่าเอ๊ะมันไม่ปกติ คือไม่ใช่ว่าเออจังหวะข้ามถนนกระทันหันหรือยังไง
คือเหมือนกับกระโดดใส่รถด้วยไง ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ครับ
ผมกำลังจะออกจากมหาลัยกลับบ้านนะครับก็กำลังขับรถอยู่ดีๆครับ
ก็พอไปถึงแยกดินคำปุ๊บกำลังเลี้ยวซ้ายก็อยู่ดีก็มีชายแปลกหน้าครับ
เหมือนกับวิ่งเข้ามาหารถผมนะครับก็เลย ผมก็เลยหลบทันนะครับ
ก็เลยรอดจากเหตุการณ์นั้นพอดีอะครับ
ทีนี้นะคะพอได้โพสต์คลิปนี้ไปในโลกโซเชียลมีคนแสดงความคิดเห็นเยอะ
แล้วก็มีคนทักไปหาทางเฟซบุ๊กส่งข้อความไปคุย
บอกว่าผู้ชายที่เดินตัดหน้ารถและกระโดดใส่รถที่อยู่ในคลิปเป็นผู้ป่วยจิตเวชค่ะ
เขาเคยเป็นนักธุรกิจย่านนิมมานเหมินตอนหลังประสบปัญหาเศรษฐกิจเครียด
แล้วก็ออกมาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้แล้วเหมือนกับว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะคะเขาบอกว่ายังขอตรวจสอบก่อน
ว่าใช่คนเดียวกันไหมป่วยจริงไหมหรือยังไง
ก็จริงแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนก็ต้องตรวจสอบให้แน่ชัด
ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครสาเหตุที่มาทำแบบนี้คืออะไรกันแน่
หรือว่าครอบครัวญาติพี่น้องเห็นตรงนี้เห็นโซเชียลที่แชร์กันเนี่ยท่านก็ต้องไปดูแลหน่อยแล้ว นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะ ใช่